ส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้างครับ

ที่หาดสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขันธ์คู่เอกครับ
ผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับห้าชาวฟิลิปปินส์ครับ
ยกแรกนะครับเอกตะวันเดินหน้าเข้าใส่
แล้วก็ใช้ยับซ้ายนำครับเพื่อหาจังหวะปล่อยหมัดขวา
ขณะที่ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ครับ
หาจังหวะสวนแต่ยังต่อยไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ
จากนั้นเอกตะวันครับก็หวังปิดบัญชี
แต่ผู้ท้าชิงก็อึดจริงครับกัดฟันแลกหมัดจนถึงยกสุดท้ายครบ
ยกกรรมการชูมือให้เอกตะวันครับ
ชนะคะแนนไปแบบเอกฉันป้องกันแชมป์สมัยแรกได้อย่างสวยงามครับ
ขณะที่ทีมฟุตบอลชายชุดกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ สิบแปด นะครับ
แข่งขันระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ออกเดินทางเป็นชุดแรกของทัพนักกีฬาไทยครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็เคยคว้าแชมป์ถึง สิบสาม สมัยติดต่อกันนะครับ
ซึ่งทางด้านนายกริจสิงห์ปรีชาหัวหน้าผู้ฝึกสอนมองว่าคู่แข่งที่น่ากลัวจาก แปด ทีมที่ลงแข่งขันก็คือ
สิงคโปร์ลาวและติมอลเลสเตย์ครับที่ส่งทีมชุดซีเกมครั้งหน้ามาแข่งขัน
ซึ่งไทยนั้นจะประเดิมสนามพบกับลาวในวันพรุ่งนี้
ส่วนทีมวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับก็ออกเดินทางไปยังประเทศไปยังไต้หวันครับ
เพื่อแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้โดยโค้ชยุ่น มนชัย สุภัจจิรกุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าขวัญและกำลังใจของผู้เล่นนั้นดีมากหลังจากคว้าแชมป์อาเซียนพร้อมกับตั้งเป้าติดอันดับหนึ่งในห้าให้ได้
สำหรับโปรแกรมการถ่ายทอดสดวอเล็กบอลกับทางไทยรัฐทีวีในเดือนนี้มาแบบแน่นเอียดนะครับสามรายการใหญ่ๆเลยครับ